สำหรับแนวทางแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำตอนนี้หลายฝ่ายก็บอกกันนะคะว่าน่าจะใช้ช่องทางในเรื่องของเทคโนโลยี
เรื่อง ของอินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์ แต่ชาวนาหลายคนต้องการทำแบบนั้น แต่ก็ออกมายอมรับนะคะว่า ใช้ไม่เป็นไม่รู้จะทำอย่างไร ครับอืม
ซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือว่าภาคเอกชนเองก็ออกมาเปิดพื้นที่เพื่อที่จะช่วยเหลือรับซื้อข้าวจากชาวนาแล้วก็เปิดพื้นที่ให้ขายโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ล่าสุดก็คือองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรือว่าอตกนะคะ ที่เปิดพื้นที่ตลาดแล้วก็เว็บไซต์ให้ชาวนามาขายข้าวได้โดยไม่คิดเงิน
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยค่ะ
ชาวนาจากทั่วประเทศนำข้าวหอมมะลิข้าวกล้องและข้าวท้องถิ่นอีกหลายชนิดมาจำหน่ายตรงบริเวณพื้นที่ด้านหน้าองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.ที่เปิดพื้นที่ให้นำข้าวมาจำหน่ายเป็นเวลา สี่สิบห้า วันเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยให้ชาวนามีช่องทางการ
ระบายข้าวในสต็อกในช่วงที่ราคาข้าวตกต่ำ ล่าสุดมีชาวนาติดต่อมาจำหน่ายแล้ว ห้าสิบ ร้านค้า มีปริมาณข้าวสารจำหน่ายเฉลี่ยวันละ สี่สิบ ตันข้าวสาร
ลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรจำหน่ายข้าวทางออนไลน์ ผ่านศูนย์การเรียนรู้ดิจิทัลชุมชนกว่า หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศ โดยจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้ความรู้และคำแนะนำ
ชาวนารายนี้มาจากภาคเหนือ ยอมรับว่าใช้อินเทอร์เน็ตหรือสมาร์ทโฟนไม่ค่อยเป็น แต่พร้อมที่จะเรียนรู้เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายข้าว เพราะหากต้องนำมาจำหน่ายเองตามพื้นที่ต่างๆ จะต้องแบกรับค่าขนส่งค่อนข้างมาก บางเที่ยวก็ขาดทุน
ไปคิดว่าอาจจะทำได้อยู่เรามาไกลกว่าคนอื่นคนอื่นเข้ามาใกล้ใกล้เข้ามาแบบแปดริ้วหรือว่าปฐุมธานีใกล้ค่าขนส่งเขาจะแบบถูกมากเลย
เรามาไกล กระสอบกระสอบสามร้อยอะ กระสอบยี่สิบกิโลอะยี่สิบกิโลสามร้อยบาท ปัญหาตอนนี้นะคะ คือข้าวมันเริ่มออกมาเยอะมาก แล้วเงินไม่พอใช้หนี้
บางทีมันค่าใช้จ่ายเป็นเกษตรกรก็มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเนี่ยค่ะ

แล้วก็เลยต้องหาที่ขายที่มันได้ราคานิดนึง
อตกเองก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่จัดทำเว็บไซต์
ให้ชาวนานำข้าวมาจำหน่ายในครั้งนี้
ขายสินค้าผ่านทางออนไลน์ได้
โดยอตกจะคัดเลือกข้าวที่มีคุณภาพและบริการจัดส่งให้
ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ อาร์ ที

แล้วก็สั่งซื้อมาชำระเงินผ่านระบบธนาคาร

ส่งไปทั่วโลก

เราก็เปิดกว้างให้กับเกษตรกร

ชาวนาจริงตัวจริงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
การเปิดพื้นที่ทั้งตลาดออตกและเว็บไซต์

เป็นหนึ่งแนวทางช่วยเหลือในระยะสั้น
แต่หลังจากนี้จะเร่งรณรงค์ให้คนไทย

มอบเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่